คุณผู้ชมทีนี้ยุคข้าวยากหมากแพงค่าแรงก็ถูกยาบ้าก็ถูกเนี่ยนะคะ
ทำไงแน่นอนว่าคือตอนนี้ตำรวจก็ทำงานเชิงลุกแล้ว
เขาก็กลัวว่าเหตุอาทยากรรมลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยมันจะกลับมาเยอะขึ้นหรือเปล่านะคะ
นี่เป็นวิสัยทัศน์ของผู้กำกับสพบางปะกงค่ะ
เขาก็เลยมีการซ้อมแผนหากเผชิญเหตุ
ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ปล้นจี้ชิงทองอีกจะทำยังไง

มาเส้นเดียวเหรอพี่ เอาไปทำอะไรอะ เอาสร้อยมาเส้นเดียวครับ ลูกหิวนมครับจะเอาไปซื้อนมให้ลูกครับ โอ้
ลูกไม่มีตังค์ซื้อนมครับตอนนี้หมูแพงครับ
เอาออสการ์ไปห้าตัว เอาไปแบ่งลูกด้วย พี่เป็นตำรวจใช่ไหมเนี่ย

พนักงานเผลอก็ฉกทองมาเลยไอ้พฤติกรรมแบบนี้คือเบสิกมากที่เวลาคนจะไปจี้ชิงทองจะทำกันนี่ดีๆจังหวะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะคุณยามของห้างวิ่งไปก่อน
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยนะคะก็ขี่รถขับรถหลบหนีไปใช้เส้นทางไหนคะ
บางนาตราดแล้วก็หลบหนีไปนะคะตำรวจสายตรวจเขาก็เนี่ยค่ะระดมกำลังกันไปเอาไล่กันไปไล่กันไป
สุดท้ายแล้วไปจนมุมบริเวณสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านนะคะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้คุณผู้ชมนะคะที่ไปฉกทองมาเนี่ย
จังหวะนี้นะคะอ่าก็ต้องทำตามยุทธวิธีนะเห็นไหมทำไมชูมือสองคนอะ
ก่อเหตุสองคนคนหนึ่งเนี่ยใช่คนหนึ่งเนี่ยเข้าไปฉกทองอีกคนหนึ่งนี่คือรออยู่แล้วด้านนอก

แล้วนี่สุดท้ายรวบตัวได้นะคะ
ต้องชื่นชมนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย

มันมันหายไปนานถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกิดเหตุในพื้นที่เนี่ย

ท่านบอกว่าคือต้องทำแหละต้องซ้อมแหละ
เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเกิดคาดการณ์ได้เลยนะคะ
ว่าของแพงรายได้
ก็น้อยลงนะคะเทียบกับเงินเฟ้อเนี่ย
ก็จะทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้มากขึ้นหรือเปล่า
ก็เลยต้องซักซ้อมแบบนี้นะคะชื่นชมนะคะ
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมคำนี้อย่าประกวดกัน
ให้กำลังใจ และขอให้มันเป็นของจริงทั้งสองสนาม นะฮะ ให้กำลังใจ ค่ะ
ซ้อมไว้ก็ดีแต่ว่าแก้ต้นต่อดีกว่านะฮะ
ปัญหาของแพงมันอยู่ที่ไหนก็แก้ตรงนั้นดีกว่า นะฮะ ใช่ ถูกต้องเลย